มาดูต่อกันที่เรื่องราวที่เป็นอุทาหรณ์ให้สาว

เอาจริงคุณผู้ชมเกี่ยวกับกรณีของนักแสดงสองสาววัยรุ่นของเรา

คือทั้งคู่นี้นะคะถูกมือดีแอบถ่าย
ระหว่างที่มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่นั่นเองค่ะ
แล้วคลิปแอบถ่ายนี้นะคะโอ้โหไอ้คนถ่ายเนี่ยโอ้ใจชั่วจริงเอาไปขายแลกเงินด้วยคุณผู้ชม
แล้วข่าวนี้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วน้องทั้งสองคนนะคะถูกตั้งกล้องแอบถ่าย
ในขณะที่ทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำและห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าคุณผู้ชม
คือคลิปเหล่านี้ถูกเอาไปขายในกลุ่มลับที่มีสมาชิกจะต้องจ่ายเงินเพื่อแลกมาดูคลิปกัน
ที่เขากำลังฮิตตอนนี้เหรอ ประมาณนั้นแหละนะฮะ
แล้วที่น่าตกใจคือคุณผู้ชมขาสถานที่ที่น้องถูกแอบถ่ายเนี่ย
มันไม่ใช่ที่ที่ดูจะเป็นที่อันตรายเป็นสถานที่ที่น้องทั้งคู่เดินทางไปทำงานกันคุณผู้ชม
แล้วก็เห็นบอกว่ามีการควบคุมในเรื่องของคนเข้าออกเป็นอย่างดีในสถานที่นี้ด้วยนะ
แล้วทำไมถึงได้มาถ่ายคลิปได้อะเบื้องต้นค่ะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่าคนร้ายนี่นะคะเป็นเพียงผู้ซื้อคลิปต่อมาอีกทอดนึง
ไอ้ตัวใหญ่ที่มันตั้งใจถ่ายคนแรกอะยังไม่รู้นะว่าอยู่ไหนซึ่งความคืบหน้าในการล่าตัวมือดี
คนถ่ายคนแรกเนี่ยคุณผู้ชมนะสองสาวบอกว่าออกมาแถลงข่าวเมื่อสายวันนี้นี่เอง
บอกว่าเพิ่งมาทราบค่ะว่าถูกแอบถ่ายเมื่อสองเดือนที่ผ่านมา
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดคนละสถานที่กันทั้งน้องฝนทั้งน้องแพรวาเนี่ยยอมรับเลยว่าตอนแรกโอ้โหเครียดมากค่ะ
คือไม่รู้ว่าระหว่างที่เราทำธุระส่วนตัวเนี่ยเขาเห็นอะไรเราไปบ้าง
แล้วก็ไม่กล้าออกไปไหนเลยรู้สึกอับอายค่ะเพราะว่ากลัวที่จะเจอคนที่แบบเห็นคลิปของพวกเราไปแล้ว
แต่ก็ตัดสินใจรวบรวมความกล้าเอามาพูดดีกว่าเพราะว่าอยากจะเตือนภัยเพื่อนๆดารานักแสดงทุกคนเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องๆทั้งคู่ค่ะ
หล่อนมากเวลาแบบมันเหมือนแบบไม่อยากเข้าห้องน้ำข้างนอกเลยหรือว่าไม่อยากเปลี่ยนชุดข้างนอกเลย
เหมือนนอยไปเลยไม่กล้าออกไปไหนอยู่หลายวันเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราออกไปแล้วคนที่เราเดินสวนเนี่ยเขาดูคลิปเรามาหรือเปล่าเขาจ้องเขาสังเกตเรามันก็รู้สึกไม่ปลอดภัยมากๆ
จนแบบเริ่มตั้งสติได้ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ สิ่งที่เราทำคือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ที่ใช้เป็นปกติ คนที่ผิดเนี่ยคือคนที่มาแอบถ่าย
ไม่ต้องแบบมาขอวาฟดูเพราะมันไม่ใช่เรื่องตลก
ที่จะเอามาแบบส่งคลิปนักแสดงไปดูกันเล่นนะคะ
แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้แบบทุกคนให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้น
คืออย่างนี้นะคุณผู้ชมเรื่องราวเนี่ยจริงแล้ว
น้องถูกแอบถ่ายตั้งแต่เกือบเจ็ดปีที่แล้วแล้วนะคะ

แต่น้องเพิ่งมารู้เรื่องเพิ่งได้มาทราบ
เห็นว่ามีคลิปประมาณสองเดือนที่แล้ว

คือสองเดือนคุณผู้ชมที่ผ่านมาเจ็ดปี

แล้วก็คือน้องตอนนั้นคือต้องยอมรับว่าฝนสนันทชัดเนี่ยดังมากกว่านาดาว
นาดาวไฟฮอร์โมนคุณผู้ชมได้ดูไหมคะ
ดังอะแล้วคนแบบไปแอบถ่ายอะ
หลายคนก็ถามว่ามันเห็นถึงไหนบ้าง

แต่ว่าที่แน่เนี่ยมันระแวง

มีโอกาสได้เห็นรูปน้องหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อย่าแชร์ต่อนะคะเพราะมันเป็นเรื่องไม่ดีเลย

ไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้น้องเสียหายค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคุณผู้ชมนะคะ